ทหารเรือคนหนึ่งก็ได้เป็นเศรษฐีในพริบตาเลยเพราะว่า
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่แหละรวยไปเลยสิบแปดล้านบาทค่ะ
ปั้มด้วยนะจัดงานเลี้ยงฉลองสามวันสามคืนเลย
เอาญาติพี่น้องพี่น้องมากงมากินกันได้เต็มที่
ไปถามว่าเอ๊ะทำไมเลือกซื้อเลขนี้
เขาบอกว่าพึ่งหลวงให้โชคค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศบ้านพักของครอบครัวเศรษฐีใหม่นะคะ พันจ่าเอกมนัสจำนงโชควัย ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นอดีตทหารเรือค่ะก็อยู่กับภรรยานางสุริพรบัวตูม
ชาวอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะบรรยากาศเนี่ยคึกคักเลยทีเดียวล่ะ
เพราะว่าญาติญาติพี่น้องกำลังเตรียมทำอาหารเลี้ยงฉลองร่วมกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านค่ะ
พันจ่าเอกมณัฐคนนี้เนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามห้าหกห้าหกสี่
สามใบด้วยกัน ห้าหกสี่ สามใบคิดไปก็คือ สิบแปด ล้านบาทค่ะ ห้าหกสี่ เออ
นี่ที่เห็นสักครู่ตรงนั้นคือสร้างโรงลิเกชั่วคราวมาเปิดให้เลยอะ นี่มีคนมาขายคงขายของอย่างนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะญาติคนสนิทเล่าให้ฟังนะคะว่าพันจ่าเอกมนัสเนี่ยเป็นพ่อค้าผลไม้อยู่ในกรุงเทพ
ก่อนหน้านี้พันจ่าเอกมณัฐกับภรรยาเพิ่งจะเดินทางมาทำบุญหนึ่งร้อยวันให้กับแม่ยาย อืม
จังหวะขับรถจากกรุงเทพมาที่บ้านเนี่ยพันจ่าเอกมนัสก็แวะซื้อลอตเตอรี่มาตลอดทางเลยค่ะ
และเลขที่ให้โชคก็มาจากเลขที่บ้านของพันธาเอกมณัฐกับภรรยาในย่านพัฒนาการนั่นแหละ
ครับ อืม เลขหกสี่ ซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยมีผึ้งหลวงมาทำรังอาศัยอยู่ในบริเวณบ้าน
บ้านผมก็มีนะ เออเนี่ยคุณก็ต้องลองแล้วล่ะ
แต่บ้านผมเลขหกหกนะสิบทับหกหก อ๋อนี่ไงหกสี่ไปแล้วเอาช่วงหน้า
งวดหน้างวดหน้า แต่มันหนีรังไปแล้วปล่อยรังเอาไว้อยู่ที่บ้าน อ๋อ
ต้องลองดูเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเพราะว่ามีพึ่งหลวงมาทำรัง
ก็เลยตามเลขบ้านตัวเองมาทุกงวด จนกระทั่งงวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับ
คือมันเลขตรงนี้มันตรงกับบ้านเลขที่เขาใช่ไหม ตรงกับบ้านเลขที่เขา
คือคือ เหมือนเขาจะยึดเขาเขาจะเล่นมาตลอดไง บางทีเขาเขาซื้อบ้านอยู่อยู่
กรุงเทพเขาก็ซื้อซื้อซื้อมาแล้วทีนี้ ก็มาทำบุญจังหวะ
ร้อยวันแม่ด้วย ก็พูดไปว่า อยากดูลิเกเนอะ
ก็ขอให้ถูกรางวัลอะไรประมาณเนี้ย นี่ญาติสนิทของพันจ่าเอกมนัส

ที่ถือลอตเตอรี่อยู่นี่แหละ ซึ่ง โอ้โหนี่ดูเช็คสิฮะเท่าไหร่เนี่ย
หักภาษีแล้วเหลือ สิบเจ็ด กว่า เจ็ด ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นบาท
ทวนหักไปเถอะค่ะหักแค่นี้หักไปเลย อ้าวญาติสนิทยังบอกด้วยนะคะว่า
พันจ่าเอกมณัฐแล้วก็ภรรยาเนี่ยอยู่ระหว่างนำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นรางวัลแล้วก็กำลังเดินทางมาจังหวัดพิจิตร
ก็มอบหมายให้เขาไปจ้างลิเกคณะพีรพัฒน์ชินจัง
ซึ่งเป็นลิเกตชื่อดังในพื้นที่เนี้ยมาแสดงให้